น้องมารีน่าน้องสาวของมากกี้นะคะ
จับคู่กับก้าวจิรายุกับโปรเจกต์พิเศษของเอชรันค่ะ

ทรงผมเก้าจิรายุไง ก่อนหน้านี้ทำ dreadlock หลายคนก็ บอกบอกคือเลยเด้อ ค่ะ อืม
เก้าทำทำไมนะคะ ใช่ก็เลยไปถามว่าเอ้ยมันจะทำเพราะว่าอะไรนะคะ แต่ก็รออยู่นะ
รวมไปถึงเรื่องทำเพลงนะคะ
เปิดค่ายเองเลยทำเพลงมีทั้งหมดอยู่ร้อยเพลงจะปล่อยแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เอาไปฟังเรื่องทรงผมแล้วก็เรื่องค่ายเพลงของตัวเองด้วยค่ะ
อันนี้ทำส่วนตัวครับแล้วก็มีคุยกับงานงานไว้บ้างอะไร
ก็อาจจะอยู่ได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ

ใช่ก็คงไปเป็นคล้ายเดิม
เรื่องเพลงคือจริงจะทำเป็นอัลบั้มเลยอันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วพยายามให้เสร็จภายในปีนี้นะครับ